หลายท่านอาจจะได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วจากในโลกโซเชียลเพราะว่าเขาก็กระหน่ำแชร์กันอยู่เหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้โอ้โหวันศุกร์ ต้นเดือน รถติดแน่นอน
เวลาห้าโมงเย็นคือสุดแล้ว
คือรถติดอยู่แล้วแม้กระทั่งไม่ใช่เวลาเร่งด่วน
และนี่คือห้าโมงเย็นคนเลิกงานต้นเดือนวันศุกร์ติดกันไปหมดเลย
ตรงนั้นเป็นพื้นที่ขาวแดงคือห้ามจอด
รถคันนี้จอดซื้อของทำให้รถข้างหลังเนี่ยนะติดยาวแล้วก็ติดหนักมาก

ขี่มาเคาะกระจกตักเตือนแต่ปรากฏว่า
เตือนกันไปเตือนกันมามอเตอร์ไซค์เองก็หัวร้อน
คือไม่จบแค่นั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร

คือรถเก่งคันนี้คนที่เอามาโพสต์เนี่ยแหละนะ
เขาไปทำผิดกฎจราจรเรื่องจอดในชั่วโมงเร่งด่วนห้าโมงเย็น
เมื่อวานนี้อย่างที่บอกวันศุกร์ต้นเดือนห้าโมงเย็นชั่วโมงเร่งด่วน
จอดตรงที่ขาวแดงที่เขาห้ามจอด
รถเนี่ยติดเพราะเขายาวหนักเลย
แล้วจักรยานยนต์คันนี้ค่ะเขาก็ขี่มา
ขี่มาเตือนขี่มาตักเตือนแต่ว่าเอาจริงขี่มาตอนแรก

คงไม่ต้องบอกนะคะว่านิ้วอะไรไม่ใช่นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยแน่นอน

พอเปิดกระจกลงผู้ชายนกบอกว่าอะไรพี่ผมซื้อของ
มอเตอร์ไซค์บอกว่ามันก็ไม่เกี่ยวกันเนี่ยซื้อนี่นู่นเนี่ยนู่น

เอามือดันกระจกข้างจนมันพับไปข้างหลังหน่อยนึง
แล้วก็บอกว่าท้าทายด้วยบอกเนี่ยถ่ายเลยเนี่ยถ่ายทะเบียนรถเขาด้วย
เออก็เหมือนจะมีแบบว่าทะเลาะทะเลาะกันนิดหน่อย

แล้วก็คว้าหินที่มันอยู่ข้างหน้าริมทางเนี่ย
โยนแบบไม่หันมามองนะโยนมาข้างหลัง
แล้วก็เข้ากระจกหน้ารถของรถเก่งคันนี้จนกระจกแตกเสียหาย

ส่วนใหญ่คอมเมนต์บอกว่ามอเตอร์ไซค์ใจร้อนไปเปล่า

แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าแต่คนขับรถเก่งเองอะ

เพราะว่าห้าโมงเย็นเนี่ยรู้รู้กันอยู่ว่า
รถมันติดหนักแค่ไหนแล้วยิ่งเป็นวันศุกร์ต้นเดือน

โอ้โหแต่ถึงขนาดทรัพย์สินเสียหายอย่างนี้
แล้วมันจะเกิดอันตรายถ้าก้อนหินมันเด้งไปโดนคนอื่นอีก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
พบว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นร้านขายย่าเทียม

หน้าร้านมีป้ายระบุว่าถึงแล้วจอดรถตรงนี้
แม้พื้นที่ตรงนั้นเป็นขาวแดงและมีป้ายห้ามจอด
แต่ก็ยังมีรถจอดซื้อของกันอยู่ต่อเนื่องนะคะ
ส่วนใหญ่จากการสังเกตของทีมข่าวก็เห็นว่า
จอดอยู่ครั้งละประมาณห้าถึงสิบนาที
ส่วนก้อนหินที่คนขี่รถจักรยานยนต์ปลาใส่นั้น
ก้อนค่อนข้างใหญ่เลยค่ะยังตกอยู่ที่พื้น
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
เป็นช่วงการจราจรติดขัดแต่รถก็ยังสัญจรไปมาได้
และระหว่างที่ยืนอยู่ริมถนนก็ได้ยินเสียงคนตะโกนด่ากัน
ไม่นานก็เห็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ปลาหินมาใส่
ตอนนั้นตกใจมากไม่กล้าหันไปมองเพราะเดี๋ยวจะถูกลูกหลงไปด้วยนะคะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องอีกกำลังจะมองหน้า
ทีนี้ฟังเรื่องจากเจ้าของคลิปกันหน่อย

เป็นผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีนะคะเขาบอกว่า
วันนั้นเขาแวะส่งแฟนให้ซื้อกระเช้าใส่สินค้าให้ลูกค้าช่วงเทศกาลตรุษจีน
เขาบอกว่าเขาจอดรถประมาณสิบห้านาที
แต่รู้ดีนะรู้ดีว่าตรงที่จอด ใช่ไหม
มันห้ามจอดเขาบอกเขารู้ดีเลยว่าจอดตรงนั้นมันมีความผิดแน่นอน
แต่เห็นว่าทางร้านที่เขาแวะลงไปซื้ออนุญาตให้จอดได้ชั่วคราว
เอาตกลง ตกลงขออนุญาตร้านเหรอคะเวลา เราจอดริมถนนสาธารณะเนี่ย ร้านอนุญาตค่ะ อา
ขออนุญาตร้านร้านบอกเอาจอดได้ชั่วคราวแน่สิก็ไปซื้อของเขาอะ
เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะเขามีแต่ส่วนได้
เขาเลยบอกว่าก็เลยจอดแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้
ส่วนตัวเขาอยู่ในรถไงเผื่อว่ามีอะไรก็จะได้ขยับขยื่นได้ทัน
เขาก็บอกว่าเขาไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ถ้าหากพี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นมาบอกให้เขาขยับรถโดยไม่ใช้อารมณ์
เหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่เกิดแล้ว
แต่จริงถ้ารถติดเพราะคุณขนาดนั้นแล้วคุณควรขยับเลยนะคะ

เดี๋ยวนี้ชาวโซเชียลเราชาวเน็ตเรานี่เขามีภูมิคุ้มกันแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวก่อนคลิปเนี่ยมันมีออกมาแค่ตอนจังหวะเกิดเหตุ

มอเตอร์ไซค์จะกลายเป็นเหยื่อคดีจะพลิกหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าที่มีคลิปแค่ช่วงนี้
เพราะอยากให้เห็นแค่ช่วงที่เกิดเหตุจริง
ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อนหน้านี้เลย
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่ตำรวจสอนอบางซื่อแล้ว

แล้วก็ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้

คือร้านอนุญาตให้จอดได้ชั่วคราวแต่ถ้าคุณถูกตำรวจจับเนี่ย

แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ทำเกินกว่าเหตุนั่นแหละ
ต้องคือฝั่งหัวร้อนก็ไม่ได้

เอาแบบนั้นดีกว่าเราเองก็จะไม่เสียด้วยนะ